กับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวคุณอเล็กซ์เห็นหวานแบบนี้ว่าหวานไหม หวานมาก
แต่เขาไม่ยอมแต่งงานกันสักทีนึงหลายคนก็สงสัยแบบคุณเออหวานขนาดนี้

เพราะพี่ดาเนี่ยยอมรับแบบตรงเลยว่า

ซึ่งครอบครัวเขาก็เข้าใจนะคุณ

เป็นเพราะอะไรไปถามพี่ดากันหน่อยค่ะ
ก็มีสองเหตุผลใหญ่

ที่ช่วยหนูไว้อีกนิดนึง

ไม่ว่าจะปีนจากแย่ละนะ
You told me the day after. เอ อ บอ ก ใช่ I was like, oh, okay, okay. It's beautiful. Yeah. Oh, wow, wow. I saw it and I was like, okay, okay, สุดยอดสุดยอด เออดาว่าตอนเนี้ยมันมัน open เยอะมากเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องเอ่อเรื่องเขา
เจอร์ เรื่องแต่งงานหรือว่าบางตอนนี้คือก็วัยรุ่นหลายคนก็อาศัยที่จะอยู่ก่อนแต่งกันซะเยอะ
เหมือนแบบบางคนก็อยู่กันไปเรื่อยค่ะ

คือดาเห็นหลายคู่ที่แบบเขาอยู่กันยาวในแบบนี้
คือจริงคนเรามันมีทางเลือกของชีวิตนะคะ
แต่คุณดาเนี่ยที่เขาเลือกแบบนี้คือเขาโตแล้ว
ถูกต้องไหมอายุสามสิบกว่าแล้ว
ครอบครัวก็รู้ไงครอบครัวก็รับรู้ทุกอย่าง

รับผิดชอบเพียงพอที่จะสามารถดูแลตัวเองได้
แล้วครอบครัวได้สังคมมันเปลี่ยนไปด้วย
คือถ้าคุณดูแลตัวเองได้ไม่ทำให้ตัวเองหรือว่าใครเดือดร้อน

คือพี่ดาจะบอกประมาณว่าหลายคู่ที่เขาอยู่กันโดยที่ไม่ได้แต่งงานแล้วอยู่กันยืดก็มี

ใช่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละครอบครัวด้วยนะคะ